ปัจจุบันนี้เคนย่าถือว่าเป็นจุดหมายอันดับต้นที่นักท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ต่างนิยมเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับ
เพื่อเยี่ยมชมธรรมชาติแล้วก็ชีวิตสัตว์ป่ากันอย่างใกล้ชิด
แต่ว่าสำหรับชาวเคนย่าเองกลับแทบไม่เคยสนใจในเรื่องนี้
แล้วก็ไม่เข้าใจว่าการอนุรักษ์สัตว์ป่ามีความสำคัญอย่างไร
องค์กรการกุศลเพื่อปกป้องสิงโตในเคนยา
จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนเข้าใจชีวิตของสัตว์ป่ามากขึ้นครับ
ริชาร์ดมูชิริเยาวชนชาวเคนย่าวัย สิบสี่ ปี

ชาติอเบอร์แดร์เพียงไม่กี่กิโลเมตร
ยอมรับว่าเขาไม่เคยท่องเที่ยวแบบซาฟารี
หรือการชมสัตว์ป่าที่อยู่อย่างอิสระเสรีตามธรรมชาติเลยแม้แต่ครั้งเดียว
เขาเล่าว่าเด็กในเคนย่ามักจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับสัตว์ป่า
เพราะพวกเขามักจะเจอเหตุการณ์ที่สัตว์ป่าบุกเข้ามาทำลายพืชผลทางการเกษตรของครอบครัว
ดังนั้นเมื่อองค์กรการกุศลอีวาโซไลออน
ซึ่งส่งเสริมการอนุรักษ์สิงโตในเคนย่า
จัดกิจกรรมการแข่งขันเขียนบทความเกี่ยวกับการอนุรักษ์
เพื่อให้เด็กประถมในชุมชนที่ชนะรางวัล
ได้มีโอกาสไปเข้าค่ายอนุรักษ์ไลออนแคมป์
ในป่าสงวนแห่งชาติโซลิโอเกม
เขาจึงไม่รอช้าที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้

ที่ได้ไปเข้าค่ายในครั้งนี้ด้วย
ริชาร์ดบอกว่าเขาอยากจะเห็นสัตว์ป่า
เพราะยังมีคนอีกจำนวนมากที่ไม่เข้าใจว่า
ทำไมสัตว์ป่าถึงมีความสำคัญต่อประเทศ
ดังนั้นถ้าเขาได้เรียนรู้ในเรื่องนี้

ให้ร่วมกันอนุรักษ์สัตว์ป่าหยุดการล่า
เพราะสัตว์ป่าเหล่านี้สร้างรายได้มหาศาลให้กับประเทศ

ทำให้การท่องเที่ยวซบเซาลงไปมาก

การระบาดของอีโบลาทั่วแอฟริกาตะวันตก
ทำให้นักท่องเที่ยวลดจำนวนลง
นับว่าเป็นความท้าทายของฝ่ายชุมชน
ที่มีรายได้ขึ้นอยู่กับการท่องเที่ยว

ชีวานีบัลลา นักวิทยาศาสตร์มือรางวัล

ก่อตั้งองค์กรการกุศลอีวาโซไลออน
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ระบุว่า

เพื่ออนุรักษ์สิงโตที่ใกล้จะศูนย์พันธุ์ในเคนย่า
โดยส่งเสริมให้เด็กชาวเคนย่า
มาให้ความสนใจกับการอนุรักษ์
และปกป้องสิ่งแวดล้อมในชุมชนของตัวเองให้มากขึ้น They've
Had positive experiences with wildlife. They've only had very negative ones. บัลลาอธิบายว่าเด็กๆในเคนยา

ไม่ค่อยจะมีประสบการณ์ด้านบวกกับสัตว์ป่า
อย่างในเมืองซัมบูรูที่เธออาศัยอยู่
เด็กๆ จะเห็นแต่ภาพของชีต้าฆ่าแพะ

หรือเห็นซากอูดตายหลังถูกสิงโตล่า
ทำให้พวกเขารู้สึกไม่ดีกับสัตว์ป่า
ที่มีแต่ภาพความโหดร้าย

ยังคงพยายามขวนขวายเดินทางมาท่องเที่ยวที่ป่าที่นี่
ซึ่งสร้างความประหลาดใจให้แก่ชาวบ้านในเคนยา

ทำไมต้องสนใจชีวิตของสัตว์ป่าเหล่านี้ด้วย
สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่องค์กรของเธอต้องการจะเปลี่ยน
โดยเริ่มจากการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้แก่เยาวชน
ให้พวกเขาได้เห็นพวกมันในชีวิตจริง
ไม่ว่าจะเป็นยีราฟ สิงโต แร็ด ละมั่ง

ที่ได้เห็นสิงโตในการท่องป่าเป็นครั้งแรก
ริชาร์ดบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นสิงโต

ทำให้เขาเลิกกลัวมันในที่สุด

ให้เด็กสนุกสนานไปกับกิจกรรมนี้
ด้วยการร้องเพลงและส่งเสียงเชียร์อย่างสนุกสนาน
และเธอยังถือเป็นแรงผลักดันสำคัญ
ที่ทำให้เด็กสนใจส่งเรียงความเข้าประกวด
กามาบอกว่าเธอสอนเด็กให้รู้จักสัตว์แต่ละชนิด

และจะอยู่ร่วมกับมนุษย์อย่างไร
อกจากนี้ยังเป็นการปลูกฝังให้พวกเขา
รู้ถึงประโยชน์ของการอนุรักษ์ด้วย

ในเวลาของการเข้าค่ายเพียงไม่กี่วัน
เด็กได้พูดคุยเกี่ยวกับสัตว์ชนิดต่าง

พวกเขาส่วนใหญ่ไม่เคยรู้มาก่อน
สิงโตกำลังใกล้จะศูนย์พันธุ์

พวกเขาได้เรียนรู้เรื่องนี้แล้ว
เขาจะรู้ว่าตอนนี้ที่เคนยา
เหลือสิงโตเพียงแค่ไม่ถึง สองพัน ตัวเท่านั้น

ก็อยู่ในภาวะวิกฤตเช่นกัน

และเป็นผู้เปลี่ยนแปลงอนาคตในเรื่องนี้

และในระดับโลกต่อไป

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน